จากภูแดจิเกรสชาติซอสโคจูจังแบบดั้งเดิมของชาวเกาหลีแล้ว
มาลองลิ้มชิมรสพูแดจิเกในสไตล์เจแปนกันบ้างค่ะ
จะอร่อยขนาดไหนตามคุณน็อตไปกันเลย
มาถึงหม้อถัดไปครับอันนี้เป็นซอสอะไร

ใช่ครับซุปหมูแล้วก็มีส่วนผสมนมด้วย

ก็รสชาติกลมๆนะครับอมหวานนะครับ

จาเนียนอืม

ปาเกตตี้มีความเหนียวนุ่มนะสปาเกตตี้

ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับชุดหมูก็ได้ชุดเบค
หวานมันเข้มข้นอารมณ์แบบราเมงเลย

ก็ลูกชายผมก็ชอบทาน

ก็เลยทำให้กินเหมือนกัน

ก็คือซุปแกงกะหรี่นะครับ
เมนูต่อไปนะครับอันนี้เป็น ซุปแกงกะหรี่นะครับผม ซุปแกงกะหรี่ครับ

ใช่ครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบ

แล้วก็ข้างล่างเป็นทำเป็นซอสคิดขึ้นมาเองนะครับ

ครั้งแรกที่ทำเนี่ยให้ใครทาน

ต้องขอบอกเลยนะคะว่าพี่โอ้เนี่ยเจ้าของร้านจากีย่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดการทำอาหารจริงๆเลยแหละค่ะ
เพราะเมนูพูแดจิเกของที่นี่จะมีน้ำซุปถึงสามชนิดเพื่อให้เหมาะกับซอสพูแดจิเกที่มีอยู่สามชนิดเหมือนกันมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ภูแดจิเกแบบต้นตำรับซอสโคจูจังจะใช้น้ำซุปกระดูกหมู ซึ่งรสชาตินะคะจะหวานน้ำต้มกระดูกและได้ความเผ็ดจากซอสโคจูจังค่ะ
ส่วนหม้อที่สองนะคะเป็นซอสไวท์มิโซะสูตรลับที่พี่โอคิดขึ้นมาเอง จะใช้น้ำซุปที่เคี่ยวด้วยกระดูกหมูและนมสด ได้ทั้งความหวานหอมมัน และกลิ่นมิโซะเหมือนได้กินราเมนยังไงอย่างนั้นเลยละค่ะ
และหม้อสุดท้ายเป็นซอสแกงกะหรี่ซอสเด็ดสูตรลับของทางร้านที่น้ำซุปนะคะจะเคี่ยวด้วยปลาแห้งได้รสชาติความหวานแบบเบาๆและหอมเข้มข้นด้วยซอสแกงกะหรี่นั่นเองค่ะ
เรียกว่ามีให้เลือกอร่อยถึงสามแบบสามสไตล์ถ้าอยากรู้ว่าสูตรไหนอร่อยกว่ากันก็ต้องมาลองชิมกันเองนะคะคุณผู้ชม
สุกแล้วพร้อมทานแล้ว วันนี้อยากใส่ท็อปปิ้งอะไรแบบเพิ่มเติมให้มันมีสีสันหน่อยได้ไหม ครับผม

ยะตัวจริงนะฮะเจ้าของร้านตัวจริง นะอันนี้อะไรครับ
เป็นหมูห่อชีส ค่ะตัวนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีส หมูห่อชีสนะครับ
มอสซาเรลล่าชีสนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะ
เป็นคอลลาเจนบอล คอลลาเจนบอลนะฮะ
นี่ทำลักษณะเรียนแบบดราก้อนบอลเลยนะ โอเคขอบคุณมากครับ
ยา โอ้โหคุณผู้ชมจะต้องบอกเลยนะครับว่า
ซอสแกงกะหรี่ครับแกงกะหรี่เพิ่มชีส
หวานหอม ครับ หวานหอมเลยสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นนี่ถูกใจแน่นอน

เมนูออริจินัลดั้งเดิม แกงกะหรี่มิโซะชอบไหนที่สุด
ตัดสินใจยากนะครับเพราะว่า อร่อยทั้งหมดเพื่อที่จะเอาใจจากิยะนะครับต้องเป็นดั้งเดิมครับ
จักริยาชอบตั้งเนินที่สุด ลูกชายชอบอะไร แกงกะหรี่
แกงกะหรี่งั้นผมยกมิโซะให้ จะได้ balance พอดี สามคน นะดีไหม อ๋อครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดถึงประวัติของคุณโอ้หน่อยดีกว่าครับผมเป็นคนญี่ปุ่นข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่เมืองไทย
ตอนนี้ก็ สิบเก้าปีแล้ว จุดเริ่มต้นของการเดินทางมาประเทศไทยนี่เกิดขึ้นได้ยังไง สิบ สิบเก้าปีแล้ว
ผมมาตั้งแต่ปี สี่สิบนะครับก็เรามาอยู่ก็อยู่ที่ราชภัฏโคราชนะครับเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่น ครับผม
สอนอยู่กี่ปีที่โคราช หนึ่งปีแล้วก็ย้าย หนึ่งหนึ่งปีครับ
ย้ายมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพาอีกสองปี ก็หลังจากนั้นก็ ตัดสินใจว่าจะอยู่เมืองไทยนานนะครับ
ก็เลยไปเรียนภาษาไทยอีกหนึ่งปีนะครับ
อะไรตลอดระยะเวลาที่เป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นนี่ไม่เรียนภาษาไทยเลยเหรอ?

ก็คุยกับเพื่อนได้แต่ว่าอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นะครับครับ
อยู่มาสามปีตั้งใจว่าจะอยู่เมืองไทยแบบถาวรเลยทำไมอะ
ที่เมืองไทยนะครับก็อาหารก็อร่อยใช่ไหมครับ
แล้วก็คนไทยก็ใจดีนะครับมีน้ำใจงามนะครับ
พอดีผมขี่เวสป้าเมื่อก่อนนะครับ ก็มีเพื่อนเยอะๆนะครับ
ขี่เวสป้า ครับผมสนุกนะครับสนุกมากนะช่วงนั้นนะครับ
ก็เลยอยากจะอยู่ต่อแล้วก็มีพบผู้หญิงคนหนึ่งจาก ยาด้วย อ่า
จากย่าเจอพบจากย่า อ่าก็เลยตัดสินใจว่าเอา ไม่กลับแล้วแต่งงานยัง ครับผม ไม่กลับ

หลังจากนั้นนานนะครับกว่าจะแต่ง
ก็คือตัดสินใจเรียนภาษาไทยอีกหนึ่งปี แล้วก็ทำอะไรต่อครับ ปีครับ

เกี่ยวกับเอ่อที่ผลิตอะไรชิ้นส่วนรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์

ก็ผมทำงาน สิบสี่ ปีเพิ่งจะออกจากงานนะครับ

ลูกค้าไม่ขาดสายนะครับ

ถือว่าถือว่าเร็วมากสี่เดือนเนี่ย
รู้สึกไงบ้างครับคุณโอ้ที่เราเป็นคนต่างชาตินะ ครับ
จากบ้านจากเมืองตัวเองมาตั้งหลายสิบปี

จนวันนี้ได้เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารของตัวเอง

ก็ผมก็เมื่อก่อนก็คิดว่าจะอยากจะมีธุรกิจของส่วนตัว

ตอนนี้สี่สิบเอ็ดครับ

ก็ได้ทำเลที่ดีด้วยนะครับ
ก็เลยตัดสินใจออกก่อนที่วางแผนไว้นะครับครับ

ผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนก็คงอยากจะมาลองชิมจากย่า
แล้วก็มาเจอตัวจริงคุณโอ้และจริยาคุณโอ้ด้วย

ก็อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ

หาไม่ยากนะเปิดไปกี่โมง
วันธรรมดานะครับเปิดบ่ายสามนะครับปิดสี่ทุ่ม

เสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงครับปิดสี่ทุ่มนะครับ

ครับสำหรับลูกค้าที่มาทานวันนี้นะครับ
ก็เพียงบอกว่าดูรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
ก็แถมไอศกรีมทันทีหนึ่งถ้วยต่อหนึ่งหม้อนะครับ

ครับขอบคุณครับ การเดินทาง on tour ค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นในจังหวัดชลบุรีวันนี้นะคะ
ทำให้เราได้พบกับก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะของคนรุ่นใหม่ที่มุ่งมั่นทำความฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง
และเมนูก๋วยเตี๋ยวไทยสไตล์ฟิวชั่น
ที่เกิดจากการรังสรรค์เมนูไทย

ให้เข้ากับเส้นอนาชาติได้อย่างลงตัว

สืบทอดต่อกันมาหลายยุคหลายสมัย
และส่งต่อความอร่อยไปอีกหลายประเทศ
กลายเป็นที่รู้จักของคนทุกคน

ที่ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของเมนูเส้นเหล่านี้
มากกว่าแค่คำว่าอร่อยจริงค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เมนูเส้นอนาชาติสัปดาห์หน้า
ออกเดินทางต่อไปที่เมืองพัทยา
เพื่อค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นพาสต้า

ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเย็นตะโฟเจ้าดังขายดี
และปิดท้ายด้วยบะหมี่เป็ดย่างเจ้าเก่าแก่
กับรสชาติความอร่อยระดับโรงแรมห้าดาว
พลาดไปเสียดายแย่เลยนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป